กสทชเตรียมนำคลื่นความถี่ล็อตใหม่
มาเปิดประมูลภายใน ห้า ปีมีทั้งหมด สี่ ย่านคลื่นความถี่ด้วยกันนะคะ
โดยจะเปิดประมูลล็อตแรกในปีหน้า
แล้วก็คาดว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศ

นายถากรตันทศิษย์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากศธช.
บอกว่าการเปิดประมูลคลื่นความถี่ล็อตใหม่
เป็นไปตามแผนการจัดสรรคลื่นความถี่ ห้า ปี
คือเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพัน
โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คือปีหน้าเนี่ยนะคะจะเปิดประมูลคลื่นความถี่
หลังจากที่ร่างพระราชบัญญัติองค์กรประกอบกิจการ
กระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม
หรือว่าพรบกศธชฉบับใหม่
เปิดทางให้อำนาจกศธชเยียวยาให้บริษัทอสมท
ส่วนเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ จะเปิดประมูลคลื่นความถี่
ใช้ราคาสุดท้ายในการประมูลรอบล่าสุดที่ สี่หมื่น ล้านบาท
ราคาเริ่มต้น เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อย ล้านบาท
ใช้อยู่ในปัจจุบันแล้วก็จะสิ้นสุดสัมปทานในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อย
จำนวนสามใบอนุญาตคาดว่าราคาเริ่มต้นจะสูงกว่า
สามารถครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างกว่า
โดยคาดว่าจะสามารถนำเงินรายได้ที่ได้จากการประมูลทั้งสี่คลื่นความถี่นี้
เป็นรายได้แผ่นดินมากกว่า สี่แสนล้านบาทค่ะ